อย่างนี้ตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่สิบสี่ธันวาคม
แต่อีกสักนิดนึงจะปลายเดือนแล้วเป็นช่วงแบบเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่
เอาเหรอนี่คุณกำลังจะพูดถึงคริสต์มัสใช่ไหม
ถึงคริสต์มาสเพราะว่าหลายคนก็จะเฝ้ารออุ๊ยซันเตอร์คอร์สค่ะ
อยากให้มาแจกของขวัญหน่อยโดยเฉพาะเด็กใช่ไหม
แล้วหลายคนก็บอกว่าเมืองไทยจะมีที่ไหน

ขับมอเตอร์ไซค์มาตัวเป็นเลยคุณผู้ชมไปดูค่ะ

ใช่แล้วก็นำตุ๊กตาขนมนมเนยเนี่ยมาเต็มรถไปหมดเลย

งานนี้นะไม่ต้องพึ่งกวางเรนเดีย
ไม่ต้องพึ่งรถลากล้อลากเลือดอะไรทั้งไหน

คุณลุงซันตราคอร์สคนนี้นะคะชื่อว่านายยงยุทธ์แสงดี
หรือหลายคนเนี่ยตั้งฉายาให้กับคุณลุงว่าพ่อเท่าซานตาคลอสนะคะ

เนี่ยเขาออกเดินทางมุ่งสู่จังหวัดภาคเหนือนะคะ
เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
คือจากหน้าตลาดขายของฝากบ้านเพตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นี่ก็ขับไปพร้อมกับรถมอเตอร์ไซคู่ใจ
มีของเล่นขนมขบเคี้ยวเสื้อกันหนาวผ้าห่มหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ

ทั้งหมดทั้งมวลเป็นของขวัญจะไปแจกให้กับน้องหนูและชาวบ้านในถิ่นธุรกันดาล
ก็ถือว่าเป็นของขวัญในช่วงคริสต์มัสและปีใหม่นี่แหละ

ไปคุยกับพ่อเท่าซันตาคลอสค่ะ
คุณยงยุทธ์นี่นะคะเขาบอกว่าทำแบบนี้มายี่สิบเจ็ดปีแล้ว

จุดเริ่มต้นเนี่ยนะคะมาจากความฝันในวัยเด็กของตัวเองไง
เด็กเนาะก็จะชอบฟังนิทงนิทานเรื่องเล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมว่า

ขโมยเอาไปนะดิหายไปไหนก็ไม่รู้

นึกว่ามีใครคาบรองเท้าคุณไปถุงเท้าคุณไปนะ
แต่ว่าอย่างนี้ คุณลุงเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาแขวนเอาไว้แล้วมันไม่ได้ไง
เขาก็เลยรู้ว่ามันเป็นความผิดหวังที่ฝังใจ
เอางี้แล้วกันพอโตมาปุ๊บจะต้องทำความฝันของเด็กให้เป็นความจริง
เออนำของขวัญของแจกต่างเนี่ยไปมอบให้กับผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ทั่วไปเนี่ยนะคะ
งานนี้ก็ต้องปรบมือชื่นชมนะคะให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่ทำดีและสร้างความสุขให้กับเราแบบนี้

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมช่วงปีใหม่ที่ใกล้